มาอีกแล้วนะคะเหตุการณ์ผิดฝาผิดตัว
คราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
กล้องวงจรปิดภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
สามารถจับภาพได้เลยนะคะผู้ชายสองคน

ใช้มีดดาบไล่ฟันรถเก๋งคันหนึ่งสีขาว

นี่ค่ะคุณหมอบอกว่ากำลังจะกลับบ้านช่วงกลางวัน

มอเตอร์ไซค์ในวงกลมสีแดงตามมาเลยนะคะ
แล้วสักพักหนึ่งคุณผู้ชมจะเห็นนะคะนี่นี่เริ่มฟันแล้ว

คุณหมอตกใจนะคะเลี้ยวเข้าไปในซอยค่ะ
นี่นี่จังหวะนี้นะคะเลี้ยวเข้าไปแล้วค่ะ
แล้วมันก็ตามเข้าไปแล้วเหมือนกับว่ามีดดาบ
ตกที่กลางถนนวิ่งกลับมาเก็บมีดดาบค่ะ

จังหวะนั้นแหละค่ะคุณหมอบอกว่าพยายามที่ลดกระจกลง
แล้วเห็นหน้าคุณหมอผู้ชายหนึ่งในสองคน
พูดว่าผิดตัวแล้วก็จากไปนะคะ
คุณหมอพยายามถามว่าพี่ไปทำอะไรให้
ตอนนั้นน่ะ สุดท้ายเป็นเหตุการณ์ผิดฟ้าผิดตัวนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
คุณหมอคนนี้ที่ประสบเหตุเป็นแพทย์หญิง
ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรำ
คุณหมอเล่าบอกว่าขณะขับรถยนต์จะกลับบ้าน
ไปทานข้าวกลางวันที่บ้านห่างจากโรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์ไป
สักประมาณแปดร้อยเมตรปรากฏว่าตามคลิปเลย
ตอนแรกคุณหมอเข้าใจว่าคุณหมอขับรถไปปาดหน้า
วัยรุ่นทั้งสองคนหรือเปล่าก็เลยตามมาจะทำร้ายร่างกายคุณหมอ
ตัดสินใจเปิดกระจกยกมือไหว้ขอโทษ
แต่วัยรุ่นพอเห็นหน้าคุณหมอตกใจ

แล้วไหว้ขอโทษคุณหมอทั้งสองคน
จากนั้นมันก็ขี่มอเตอร์ไซคันนั้นแหละค่ะ

ถ้าเขาจะเอาเงินก็จะจ่ายค่าทำขวัญเลี้ยงขนมเขา

เลื่อนกระจกลงแล้วก็ยกมือไหว้เขาถามว่าสวัสดีค่ะมีอะไรกันเนอะ
แล้วเขาก็ตกใจว่าอุ้ยผิดคนผิดคนไม่ใช่คนนี้ผิดคนครับ
ขอโทษหลายครับขอโทษหลายครับเขาก็ยกมือไหว้ทั้งพี่ทั้งน้อง
แล้วเขาก็เลี้ยวรถกลับไปเลยค่ะทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นแกก็ตกใจ
แต่ว่ามันก็แป๊บเดียวก็สังเกตอะไรไม่ทัน
คุณผู้ชมหลังจากที่เกิดเหตุนะคะคุณหมอเนี่ย
ลงบันทึกประจำวันไว้กับตำรวจแล้วนะคะ
โดยสารวัตรสืบสวนสพพุทธไทยสงฆ์บอกว่า
ล่าสุดได้สั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
หาตัวผู้ก่อเหตุตอนนี้รู้ด้วยแล้วนะคะว่าเป็นใคร
กล้องวงจรปิดจับภาพได้แบบนี้นะคะ
ผู้ชายคนที่ซ้อนท้ายชื่อว่านายทิน
นายทินคนนี้เคยถูกจับดำเนินคดีในข้อหายาเสพติด

ส่วนสาเหตุคุณผู้ชมอยากรู้ไหม
ว่าเพราะอะไรทำไมต้องไปไล่ฟันรถคุณหมอแบบนั้น
สาเหตุเนี่ยนายทินเนี่ยเข้าไป เข้าเรือนจำถูกไหม
ไปพบรักกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วออกมาจากเรือนจำด้วยกัน
ก็คบกันเป็นแฟนกันปรากฏว่าช่วงหลังเนี่ยผู้หญิงเนี่ยตีตัวออกห่าง
แล้วก็คิดว่ารถของคุณหมอเนี่ยเป็นรถผู้ชายคนใหม่ที่มาจีบแฟนตัวเอง
ก็เลยเข้าใจว่า เอาล่ะนั่นแหละแฟนใหม่ใช่ไหมก็เลยลงมือทำร้ายแบบนี้นะคะ
สุดท้ายก็เป็นเรื่องผิดตัวตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการเรียกทั้งสองคนมาสอบปากคำ
แล้วแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ดีนะที่ไม่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตนะ
ใช่ค่ะยังเปิดออกมาทันและเห็นหน้าเอ้าไม่ใช่หนี ค่ะ